เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

วันนี้พาไปกาญนะจ๊ะบุรี

ชุมชนนี้เลยชุมชนช่องสะดาวคุณ
ไปเที่ยวแบบรักโลกแบบอนุรักษ์เนี่ย

มี มีทั้งคนทั้งป่าทั้งสัตว์

เพราะว่าคุณดูสิไปล่องตามแม่น้ำแควร์
สัมผัสระบบนิเวศทางธรรมชาติ
นี่ไม่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
สิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่น่าไปเรียนรู้
เรื่องรั้วรังพึ่งค่ะเป็นแนวป้องกันช้างป่า
ไม่ให้บุกรุกพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
นี่แหละแบบไม่เป็นอันตรายแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
คนในชุมชนเนี่ยยังสามารถเอาน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากผึ้งเลี้ยงไปต่อยอด
แล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนได้ด้วยนะคะ

ก็ต้องไปสำรวจศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
มีพืชพันธุ์อาหารแหล่งน้ำมีกินมีใช้ตลอดปีนะคะ

แล้วก็ความร่วมมือร่วมใจภายในชุมชน
ส่วนกิจกรรมล่องแพเปียกลุยแม่น้ำแควใหญ่
อันนี้ห้ามพลาดเหมือนกันคุณดูดูดูดู
ต้องไปสัมผัสกับธรรมชาติป่าเขาสายน้ำ
แล้วเนี่ยล่องแพรด้วยเส้นทางที่ยาวเจ็ดโลกว่าเนี่ยนะ
แพร่ก็ปล่อยให้มันไหลไปตามกระแสน้ำ
ใจเราก็ปล่อยให้มันไปไม่ต้องใช้เรือลากจูงอะไรนะคะ
อันนี้ลดการใช้พลังงานแล้วก็ลดการก่อมลพิษด้วย
กิจกรรมในชุมชนช่องสะเดาเนี่ยยังมีอีกเพียบเลยค่ะ
อยากให้แนะนำอยากแนะนำให้คุณผู้ชมอะ
เอากระบอกน้ำส่วนตัวเอาไปด้วยนะ
เพราะอะไรเวลาคุณเอากระบอกน้ำส่วนตัวไปเนี่ย
ลดขยะจากพลาสติกจากแก้วน้ำต่าง
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
แล้วนี่ค่ะก็เป็นการขึ้นจักรยาน
แล้วก็ชมชุมชนชมวิถีชาวบ้าน
กิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ช่องสะเดากาญจนบุรี
ใครว่างชวนกันไปทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ
เห็นแล้วอิจฉานะคะอิจฉาคุณจูด้งเนี่ยค่ะ
ไปเที่ยวทุกที่เลยเมื่อกี้ ลงเล่นน้ำอะไรด้วยนะใช่

บอกว่าอย่าลืมเพื่อกระบอกน้ำพลาสติกนะ

กระบอกน้ำเป็นกระบอกน้ำส่วนตัวไม่ใช่พลาสติก
ซึ่งพลาสติกเนี่ยแน่นอนว่ามันจะก่อให้เกิดการที่จะเป็นขยะนะคะ
แล้วกลายเป็นว่าในเรื่องของการลักโลก
เราก็ควรจะมีกระบอกน้ำส่วนตัว
เพื่อลดการเพิ่มขยะพลาสติกเหล่านี้นะคะ